เราไปเริ่มดูที่เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรอบวันกันก่อนเช่นเคยครับ
ฉะเชิงเซาครับมีรถหกล้อบรรทุกเศษกระดาษมาเต็มคันนะครับ
ขึ้นไปบนสะพานระหว่างอยู่กลางสะพานครับ
จู่รถนั้นพลิกแล้วก็ตะแคงล้มลงไปครับ
ทำให้รถเสียหายรวมทั้งมีผู้บาดเจ็บถึงสองคน
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ ตำรวจสภ.บางปะกงเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถบรรทุกพลิกตะแคงกลางสะพานกลับรถช่วงหลักกิโลเมตรที่สามสิบเจ็ดถนนบางนาตราดในพื้นที่ตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา อุบัติเห
ที่เกิดขึ้นทำให้รถบรรทุกพิงอยู่กับขอบสะพานภายในรถพบผู้บาดเจ็บสองคนกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ต้องปิดทางขึ้นสะพานกลับรถเพื่อยกรถบรรทุกขึ้นมา

ก่อนเกิดเหตุขับรถขึ้นสะพานตามปกติ
แต่พอมาถึงกลางสะพานเกิดลมพัดแรง
ทำให้รถค่อยเอียงแล้วพลิกตะแคง
ลูกน้องที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บสองคน

รถกระบะพุ่งชนเสาป้ายบอกทาง

บนถนนมิตรภาพช่วงทางลงเนินเขา

ทำให้เสาไฟส่องสว่างหักหนึ่งต้น

กระจกแตกยางล้อหน้าขวาระเบิด
นายนาธานขำมินอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนขับ
ถูกพลเมืองดีช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

ขับรถมาจากจังหวัดขอนแก่นเพื่อไปขนของที่กรุงเทพ

ยางล้อหน้าขวาระเบิดจึงบังคับรถไม่อยู่
พุ่งชนเสาไฟส่องสว่างและเสาป้ายบอกทางอย่างจัง

ขับไปตามถนนในพื้นที่หมู่สองตำบลหนองชาก

จู่มีสุนัขวิ่งออกมาจากข้างทางในระยะกระชั้นชิดตัดหน้ารถ

หมุนเสียหลักตกร่องกลางถนน
เกิดขึ้นทำให้รถกระบะของนายนิพนธ์หนูมนอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นอาสากู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึง ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่รถไม่สามารถนำขึ้นมาจากร่องกลางถนนได้

และไม่ได้รับความเสียหายมากนัก
ก่อนเกิดเหตุนายนิพนธ์กำลังขับรถไปทำงาน
โดยใช้ความเร็วประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ระหว่างนั้นมีสุนัขวิ่งออกมาจากข้างถนน
เหยียบเบรกทำให้รถเสียหลักตกร่องกลางถนน
ซึ่งเหลืออีกไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงที่ทำงาน
เพราะดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก
ซึ่งต่อไปนี้อาจต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น